คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ระทึกนาทีระทึกของขบวนการมอดไม้กันหน่อยค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ปะทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบตัดไม้
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยสาลาที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
พอสิ้นเสียงปืนปั๊บเนี่ยคนร้ายก็ล่าถอยข้ามชายแดนกัมพูชาไป
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ เพราะว่าเสียงเลื่อยเครื่องก็ดังอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ประมาณคิดว่าน่า
ประมาณร้อยเมตรนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว มันไม่โต้มันไม่โต้เคลื่อนเลยเคลื่อนเลยมันไม่โต้
พี่ มันไม่ตู้มันไม่ตู้

ปะทะกันนะครับ ระหว่างขบวนการตัดไม้กับพิทักษ์ป่า

ไปไปแค่นี้ก่อน
ถือว่าเป็นวินาทีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เลยนะคุณ
คิดดูเจ้าหน้าที่ป่าไม้เสี่ยงภัยกันขนาดไหนนะครับ
นี่คือไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุเลยได้ยินเสียงปืนทุกนัดเลยคุณผู้ชม
เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยสาลา
บุกเข้าไปจับขบวนการลักลอบตัดไม้
ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยสาลา
ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยมันใกล้กับแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องวางแผนกันแบบรัดกลุ่มเลย
มีการจัดเจ้าหน้าที่ชุดล่วงหน้าไปก่อน
สามนายให้สามนายนี้เดินเท้าไปถึงจุดเป้าหมาย

คุ้มกันการตัดแล้วก็แปรรูปไม้อยู่อะค่ะ
รวมถึงมีชายอีกสามคน กำลังแปรรูปไม้ตะเคียนทองต้นขนาด
ดใหญ่ คือเขาใช้เลื่อยเป็นเลื่อยโซ่ยนต์อยู่นะคะ ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปเห็นเนี่ยก็ต้องแสดงตัวจับกลุ่ม
แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้

ปรากฏว่าฝ่ายแก๊งลักลอบตัดไม้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยดีนะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ก็ไปพบเลื่อยโซ่ยนสามเครื่อง
ไปเจอไม้ตะเคียนทองดูสิคะ
โอ้โหโดนตัดเอาไปแปรรูป

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดแล้วก็เอาออกจากที่เกิดเหตุ
รวมถึงแจ้งความกับทางสพภูสิงห์
ให้ดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะคะ